เฮ้ยอะไร อ้าว แม่ บังเอิญจริงๆนะเดินหากันต้องพื้นที่ใหญ่โตมันชนกันตรงเนี้ยใช่
แล้วนี่รู้หรือยังวันนี้งานเราไม่หมูนะ วันนี้เราจะต้องมาทัวร์ออฟฟิศของปตท.
มีภารกิจให้เราไปตามหาอะไรตามคำใบ้ปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย
งั้นฝากเพื่อนแล้วกันเดี๋ยวกลับก่อน เดี๋ยว

แหม ไปไปด้วยกันสิ ครับ ก่อนที่เราจะทัวร์ที่นี่นะคะ เราจะต้องตามหาไกด์ของเราคนแรกจากคำใบ้ต่อไปนี้ค่ะ
หนึ่งก็คือเป็นนักเรียนทุนต่างประเทศ

และข้อสามก็คือชื่อผลไม้กลิ่นหอมชนิดหนึ่ง

โธ่เพื่อนยังขี่ม้าอยู่ปะเนี่ย

เขาก็เลยสร้างดิจิตอลแพลตฟอร์มขึ้นมา

ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเรามาถามแถวร้านกาแฟนี่ก็ได้

ใช่ใช่ พี่พี่ครับ สวัสดีครับ
ใช่ใช่ ออฟฟิศเขาจะอยู่บริเวณด้านในอะค่ะ

งานไว้ที่หลังตอนนี้ ได้ได้ได้ได้
นี่เลยนี่เลยนี่ชุมชนยิ้มได้
ผมชอบบานาน่ารสพิซซ่า ขอลองหน่อย ครับ เอารสพิซซ่าครับ

เอาเลยสิชิมตรงนี้ จ่ายตังค์เนี่ย อ๋อ

ชั้นนี้แหละ

มีใครที่เป็นนักเรียนทุนต่างประเทศของปตท.
แล้วก็ชื่อเป็นผลไม้กลิ่นหอมๆไหมครับ

ทำงานอยู่ที่ปตทมาเนี่ยเจ็ดปีแล้วค่ะ
คุณลูกจันทร์ทำงานที่นี่เป็นที่แรกหลังจากที่เรียนจบเลย
ใช่ แต่ว่าตอนแรกงานแรกที่ทำเนี่ย ไหมครับ

เป็นทำงานเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนดูแลบริษัทในเค
ปิโตรเคมีค่ะทำอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วมีโอกาสได้หมุนไปอีก ครับ
ก็เป็นเชิงในเชิงธุรกิจมากยิ่งขึ้น

การพัฒนาธุรกิจต่างประเทศค่ะ
ก็ดูแลเรื่องแบบการขยายสถานีปตท.

เดี๋ยวนะเปลี่ยนมาสาม สาม unit ใช่ ไหมเปลี่ยน เยอะ

ไม่ได้ค่อยได้เหมือนกันเลยนะฮะ สามอย่างไม่เหมือนเลย ใช่
คือที่นี่เขาเขาให้เราวนได้อย่างเงี้ยนะ ใช่

ซึ่งทำให้ตัวลูกตาลเองเนี่ยก็มีโอกาสได้ลองในหลาย ๆ หน้างาน แล้วก็หลาย ๆ ฟังก์ชัน หลาย ๆindustry เลย อืมครับ
เป็นหนึ่งในธุรกิจใหม่ของปตทที่ลงมาลุยเกี่ยวกับผู้บริโภคมากขึ้น
มาให้ประชาชนคนไทยมีโอกาสได้ใช้มากยิ่งขึ้น

ก็สมัครเข้าไปแล้วก็ผ่าน process มาค่ะ

นี่มันเป็นห้องสมุดส่วนกลางของที่นี่เหรอ?
ก็จะ มีหนังสือทั้งของไทยของเทศพัก ผ่อนหย่อนใจได้ครับเจ๋งมาก

เกิดจะมาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนทีมอื่น

เพื่อสะสมการ์ดที่นำไปถอดรหัสคำปริศนาในภารกิจสุดท้าย

ตั้งใจฟังคำถามนะคะ ครับ
ถนนวิภาวดีรังสิตกับ
ค่ะ เฮ้ยใช้มือข้างที่จับหมู

ขอตอบว่า วิภาวดีครับ yes หนึ่งศูนย์ ห้ามดูนะ เออถูกต้องนะคะ โอเคโอ้ โห

ข้อแรกนะคะ อยู่ยาวนานมาแล้วเนี่ย สามสิบเก้า ปีแล้ว
อีกข้อหนึ่งคือ สี่สิบสี่ ปีแล้วหรือเปล่า

ขอบคุณครับ ไปกลางๆ ค่ะ

อืม อ้าว อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ เคมา ครับ เพราะว่ามีผลกับอนาคตการงานลูก ปัดเลย เออ ค่ะ อ่าซี อี โอ ของปตทนะคะ มโอเคจะตั้งใจครับ

ว่าอะไร choice ที่หนึ่งนะคะ คุณอรรถพลประ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ

หนูก็แอบสลับกันอย่างเงี้ย

ที่เกี่ยวข้องกับการให้เช่ารถยนต์ไฟฟ้า

เสร็จแล้ว เฮ้ย

เฉลยนะคะ สีแดงถูกต้องค่ะ

พี่โบได้ไปทั้งหมด สาม คะแนนค่ะ

มีคะแนนมีการ์ดไปทั้งคู่นะคะ
ตอนนี้ค่ะพี่เอเตอร์นะคะ รอพี่โบพี่เผือกอยู่แล้ว

แต่ว่าพี่โบพี่เผือกต้องไปตามหาพี่เอเตอร์ให้เจอก่อน

เป็นนักกิจกรรมตัวยงค่ะครับ

ไม่น่ายากนะแบบนี้นะ โอเคเออ

งั้นก็ขอบคุณคุณลูกจันทร์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครบ ขอบคุณครับขอบคุณ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะครับขอบั คุณนะครับ
ไป ก่อนนะครับ ครับผม อย่าอย่าระวังเพื่อนลอกนะคะบ๊ายบายค่ะ

คือถ้าแค่เนี้ยน่าจะหากันไม่เจอแต่ผมแอบไปทำการบ้านมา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

และอย่างพี่เอเตอร์เนี่ยอยู่ที่นี่มานานแล้วยัง
และอะไรคือแรงจูงใจให้มาทำงานที่นี่ครับ

ก่อนหน้านั้นนะผมเคยทำงานที่อื่นมาก่อนนะครับ
แต่ว่าตอนที่จะย้ายเนี่ยก็ค่อนข้างคิดหนักเหมือนกัน

บริษัทปตทเป็นบริษัทใหญ่ที่มั่นคงนะครับ
ผมก็จึงตัดสินใจที่จะมาร่วมงานที่นี่ครับ

ผู้ใหญ่ที่จะมีการเปิดรับฟังเด็กๆนะครับ
แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถที่จะเสนออะไร
หรือว่าพัฒนาอะไรก็คือสามารถแจ้งผู้ใหญ่เขาได้เลยนะครับ

เขายังให้โอกาสในการที่จะเติบโตของพนักงานด้วยนะคะ

มีคอร์สเรียนต่างๆ ให้อย่างแบบมากมายเลยนะครับ

ที่เนี่ยเขาสามารถปั้นคนให้เป็นคนเก่งและเป็นคนดีได้
คือถ้าอยากทำแต่ว่ายังทำไม่เป็น
ที่นี่ ไม่ห่วงเลย เดี๋ยว สอนให้ เดี๋ยวพาไปเรียนให้ อืม ใช่ ครับผมใช่ ครับผม

ที่สามารถเพิ่มศักยภาพให้กับพนักงานได้อีกบ้างครับ
ยังไงเดี๋ยวผมพาลองไปดูก่อนละกันนะครับผม

ครับผม

เชิญด้านในได้เลยครับ โอ้โห

เพราะว่ามีแบบอุปกรณ์ให้เราเล่นได้หลากหลายเลยนะครับ

แล้วที่นี่พนักงานเยอะเวลาเขาจะประชุมงาน
อะไรอย่างเงี้ยไหม เออ อ๋อมีครับผมเรา มีสถานที่หลากหลายมาก

เรียกว่าเป็นจุดพักผ่อนอีกหนึ่งจุดได้เลยครับผม

ถึงคุณจะนำผมอยู่ในเรื่องของคำ ใบ้ นี

จะได้รับการ์ดตัวอักษรเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว
ทั้งคู่จะต้องนำการ์ดตัวอักษรที่สะสมมาเรียงกัน

ใครตอบถูกจะได้เป็นผู้ชนะในภารกิจนี้

คิดไม่ออกขอเปิดข้างบนแล้วลองดูได้ไหมอะ

หมดเวลาครับหมดเวลาครับหมด

ตอนนี้เป็นโอกาสของพี่เผือกแล้วนะครับผม

ถูกฮะ ไปค่ะ ถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ยืนดูแล้วกันเพราะผมเห็นหมดแล้ว ผมเห็นทุกอย่างแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ โอ้

คำนี้อืมเป็นคำที่

ก็คือการร่วมสร้างความ เชื่อมั่นนะครับผม Respect.

เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ
ทำได้ดีครับทำได้ดี เก่ง เก่ง มาก เก่ง มาก เก่ง มาก
เก่งมากเก่งมาก เออ

รู้สึกยังไงกับการที่มาทัวร์ที่ปตทบ้างครับผม?

แต่พี่ผมไม่เคยพูดคำว่าสปิริตให้ผมได้ยินเลย
แต่ว่าวันนี้พอได้เจอคุณลูกจันทร์ได้เจอกับพี่เฮเตอร์
เนี่ย รู้สึก ว่าเออที่นี่เขาทำงานกันแบบเหมือนเป็นครอบครัว ครับผม
พนักงานที่เนี่ยทุกคนสามารถพัฒนาต่อไปได้

ซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่คนทำงานน่าจะชอบกันนะ
ส่วนผมเนี่ยมันรู้สึกได้ว่าเป็นองค์กรใหญ่ มาก มาก

ขอบคุณ นะครับขอบคุณมากคร บ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณคั รับ

มาที่นี่นะเห็นเลยว่าที่นี่เขามีความหลากหลาย

คือไม่ใช่แค่ว่าทำงานด้านพลังงานแบบเดิมๆด้วย
แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขามีการพัฒนานะครับ ครับ
ไปสู่ความเป็นผู้นำด้านพลังงานแห่งอนาคต
แล้วก็ มีการต่อยอดไปสู่ธุรกิจต่างๆ คือเยอะแยะมากมายเลยอืม
พื่อน ใช่ ขอบคุณมาก ครับโอ้โห คุณเรียนรู้อะไรหลายอย่างเลย ก็ต้องขอบคุณทางปตทด้วยนะครับที่ วันนี้ให้โอกาสเรามาทัวร์บริษัทนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทาง อี วี มี ด้วย โทษทีนะกลับไง ครับผมใช่แล้วครับ ตามกระบะด้วยกันก็ขับด้วยกันสิวะ เหรอ ชีวิตเนี้ย นอกจากในเกมอะเคยได้ได้ได้แบบลองยานยนต์ที่เขาเขาว่าเป็นม้าป่าโอ้
มันพยศเหลือ เกิน ไม่ใช่ว่าเปิดมา
เป็นสกูตเตอร์นะเช็คดีๆนะ เหลียวเหลียว
เดี๋ยวเดี๋ยว มัดมัดเลยเหรอมัดแตงเลยเหรอเพื่อน แตงนะ แตงเอากี่

เพื่อนโอ้ยมีแต่กุญแจไม่มีทักษะ